แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะให้แบบว่าตื่นเช้ากันแต่ละคนไงคะ

ก็วันนี้ค่ะก็อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะแล้วก็เชอรี่อีกเช่นเคย
ค่ะวันนี้เสียงสูงสดใสเป็นพิเศษเพราะว่า
ตอนนี้เรามีเพื่อนพ้องพี่ป้านาอานะคะ
วัยรุ่นเด็กเยอะแยะมากมาย

มายืนดูเราจัดรายการสดกันอยู่ตรงนี้เลย
ถ้าเกิดว่าดูอยู่ก็รบกวนส่งไลน์มาทักทายหน้าจอกันด้วยแล้วกันนะคะ
เรามีกระทู้นะคะมาฝากแฟนรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ
ให้ส่งเข้ามาค่ะส่งเข้ามาเยอะนะคะ
ผ่านไลน์นะคะ Official ของไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะนะคะ

เช้านี้นะคะคุณอยากจะเจอซุปตาคนไหนในบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ไม่แน่นะคะดิฉันอาจจะบังคับให้เขาแบบว่า

คนไหนก็ได้ไม่ใช่เป็นสี่ห้าคนนี้ก็ได้นะคะ

คนที่อยู่ในดวงใจของคุณผู้ชมนั่นเอง
แต่ถ้าอยู่ในดวงใจเชอรี่แล้วก็
เธอเป็นนัมเบอร์วันคนเดียวเท่านั้นพี่แจ๊
ถูกต้องนะคะก็มีงานประกาศรางวัลค่ะ
ซึ่งคุณอ้ำพัชรภาเฉิดฉายมากคุณผู้ชม
สวยจริงคือแบบกราบให้ยอมให้จริง
ซึ่งก็คว้าไปหลายรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ

อีเวนต์อย่างที่ทราบนะคะมางานประกาศรับรางวัล
สวยค่ะโดยเฉพาะชุดเดี๋ยวจะมาเมาส์มอยให้ฟัง
แต่ว่าเรื่องที่ต้องเคลียร์เลยนะคะกับเพจดัง ค่ะ
ที่เอาข่าวของคุณอ้ำจริงคุณอ้ำเขาไปเกี่ยวกับเรื่องสาร

แต่ปรากฏว่ามีการพาดหัวข่าวนะคะ
ทำให้คนเข้าใจผิดว่าคุณอ้ำเนี่ยไปผัวพันกับคดีหนักยักยอกทรัพย์นะคะ
ล้าน งานนี้นะคะที่เจ้าตัวโพสต์นะคะในไอจงไอจีของตัวเองว่า
ปรี๊ดแตกเนี่ยค่ะมาฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่าเขาจะปรี๊ดแตกขนาดไหน

ยิ่งกว่าปี๊ดค่ะอยู่บ้านที่แบบเดินเข้าบ้านมาหัวสั่นเลย
ไม่เป็นความจริงดีกว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยู่วงการนี้มานานไม่เคยทำอย่างนี้
แล้วก็อยู่กันมากี่ปีรู้ไหมนานมากเลย
เวลาที่เราจะเรียกอะไรมันก็ต้องเรียกตามอายุการทำงานที่มันยาวนานเหลือ

ที่มันรุนแรงก็เป็นพี่น้องกันก็สนับสนุนกัน
ตั้งยาวนานเนอะไม่อยาก comeback แต่

ต่อจากนี้เขาบอกว่าของอ้ำไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็มอบอำนาจแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเลยทีเดียวค่ะเพราะอ้ำก็ไม่ได้บอกว่าให้ลบนะบางทีก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนคำพูดให้มันถูกต้อง
แล้วก็คุณอ้ำเขาขู่ด้วยนะคะว่าถ้าไม่ลบหรือว่าถ้าไม่แก้
ข้อความค่ะจะเอาประสบการณ์ในการทำงาน
แล้วก็เรื่องราวค่าตัวทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ
มาฟ้องร้องโอ้โหก็คงจะเป็นพันเป็นหมื่นล้านนะคะ
ฉันว่าเตรียมปิดบริษัทเตรียมปิดเพจไปได้เลยค่ะ

เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณอ้ำไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยักยอกเงิน
ล้านบาทอย่างที่เป็นข่าวตามที่เพจเขียนข่าวมั่วไป
ใช่นะคะแต่ว่าเรื่องชุดค่ะดิฉันเมาส์มอย
คนอื่นอาจจะนำเสนอข่าวอย่างอื่นได้แต่ชุดค่ะ
คุณผู้ชมคะชุดดังกล่าวพอใครหลายคนเห็นนะคะ
ฉันเข้าไปตามหาเลยนะคะว่าชุดเนี่ยมันเป็นชุดของแบรนด์ใดนะคะ
ก็ได้คำตอบมานะคะว่าเป็นชุดของเอลิซาฟค่ะนะคะซึ่งก็เป็นแบรนด์ดังมากค่ะ
สนุนราคาเบามากเลยค่ะ เท่าไหร่ดีคะ
เหรียญนะคะขออภัยค่ะแปดพันหกร้อยห้าสิบเหรียญค่ะ
คิดเป็นเงินไทยนะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นราตีสีดำปักลูกปัดลูกลายลูกปัดเนี่ยค่ะน่าค้นหานะคะเลื่อมนะคะ
ต้องให้รีบซื้อเลยเหรอพี่แจ๊คชุดตั้งสองแสนกว่าบาทจะเอาตังค์ที่ไหนไปรีบซื้อ
สามสิบสี่ คุณผู้ชมแต่ดิฉันเชื่อว่านะคะจากประสบการณ์ค่ะ
ชุดดังกล่าวของคุณอ้ำพัชราภาสักพักเดี๋ยวก็คงจะมีตามท้องตลาดนะคะ
แต่ก็เน้นย้ำว่าเราไม่นิยมให้ไปก๊อฟนะคะเพราะว่าเรื่องลิขสิทธิ์
ซาฟเนี่ยเป็นแบรนด์ดังมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นดีไซเนอร์ของเลบานอน
แล้วก็ออกแบบมาหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันในงานพรมแดงเมืองคานต่าง
เพราะว่าได้รับการไว้วางใจจากดาราฮอลลีวูดรวมไปถึงดาราไทยอย่างชมพู่อารยาเนี่ย

เคยใช้แบรนด์นี้ตัดชุดเป็นชุดเจ้าสาวด้วยนะคะ
แต่ว่าชุดเมื่อสักครู่ที่เห็นสัมภาษณ์ด้านหลังพี่เอสุภาชัย

ฉันก็แอบแซวว่า พี่เอเหมือนมาจากอวกาศเลยนะคะ

ก็มีตอนเดินที่แบบคนลุมนะคะ

ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะคะสำหรับงานเมื่อวานค่ะ
สวยจริงตบมือให้ แล้วแบบแม่อ้ำแบบน่า สวยมาก
เอใส่หมวกนี้เป็นแบบแฟชั่นใหม่ดิฉันคิดว่าเป็นแบบเบบีทารกอยู่ใน
ค่ะ นางก็เป็นของนางในอวกาศนะคะ